ท่านผู้ชมครับมีเหตุแทงกันเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่นครศรีธรรมราชนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มของเมื่อวานนี้
ค่ะนะฮะบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลนางหลงอำเภอชะอวดนะครับ
ผู้ที่ถูกแทงเสียชีวิตนี่ฮะชื่อว่านายสนุนอายุสี่สิบปี
เป็นลูกชายเจ้าของบ้าน ส่วนคนที่แทงก็คือพ่อของเขานั่นเอง
แต่มันก็มีเหตุผลอยู่นะครับสภาพศพเนี่ยถูกแทงด้วยมีดสองแผลนะครับ
เข้าหน้าอกหนึ่งแผลทีนี้มันโอ้โหคมมีดมันตัดคู่หัวใจฮะ
อีกแผลหนึ่งที่หน้าท้องนะครับ นายบุญยืนอายุหกสิบสามปีนะครับ
เป็นพ่อของผู้ตายยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
พร้อมกับมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดนี่ฮะ คือลุงบุญยืนเนี่ย
แกบอกว่าที่บ้านเนี่ยมีกันอยู่สี่คนค่ะนะฮะ
มีตัวแกมีภรรยาก็คือแม่ผู้ตายเนี่ยมีลูกชายก็คือนายสนุนทิชาย
ที่เสียชีวิตแล้วก็น้องสาวของนายสนุนอีกคนนึงนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็จะนอนพักผ่อนกันแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
ปรากฏว่าอยู่ดีลูกชายคลุ้มคลั่งขึ้นมาเอามีดพระมาไล่ฟันแม่กับน้องสาว
จนแม่กับน้องสาวต้องวิ่งหนีรอบบ้าน นายบุญยืนก็เลยเข้าไปห้าม
ก็ถูกลูกชายเนี่ยไล่ฟันอีกนะลุงบุญยืนแกบอกว่าแกไม่รู้จะทำยังไง
ก็ไปคว้ามีดปอกผลไม้มาก็แทงสวนลูกเข้าไปนะที่หน้าอกแล้วก็ที่ท้อง
ลูกก็ล้มลงดิ้นทุรนทุลายแล้วก็เสียชีวิต
ตำรวจสพชะอวดบอกว่าเมื่อสองปีก่อนเนี่ยจากการสอบสวนนะครับ
พบว่าผู้ตายเคยป่วยเป็นโรคเครียดทางครอบครัวก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาล
ทีนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแต่พักหลังอาการเริ่มหนักขึ้นถึงขั้นจิตหลอน
พ่อเนี่ยจะเอาไปรักษาอีกแต่ลูกชายก็ไม่ยอมไป
สุดท้ายเมื่อคืนนี้คลั่งแล้วก็หลอนถึงขั้นเอามีดไล่ฟันคนในบ้าน
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยลงพื้นที่นะคะที่บ้านเกิดเหตุ
ชั้นสองของบ้านเปิดไฟค่ะแต่บ้านเนี่ยล็อกเงียบเลยนะคะไม่มีคนอยู่ในบ้าน
ครอบครัวญาติพี่น้องก็ไปเตรียมงานศพที่วัดทุ่งคุ้มจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทีมข่าวก็เลยไปที่วัดนะคะสถานที่ตั้งศพของนายสนุนผู้เสียชีวิตนะคะ
วันนี้ก็มีญาติพี่น้องครอบครัวเพื่อนบ้านมาร่วมงานศพกัน
ทีมข่าวได้คุยกับนายบุญยืนผู้ก่อเหตุซึ่งก็คือพ่อของผู้เสียชีวิต
คือทางตำรวจปล่อยตัวให้ไปงานศพลูกก่อนนะคะก็คุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละ
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตก็โอ้โหสีหน้าเศร้าหมองบอกกับนักข่าวว่า
นี่ลูกชายคนเดียวนะนี่ลูกชายคนเดียวเลยทำใจไม่ได้จริง
ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่ถือโทษโกรธสามี
แต่เป็นห่วงสามีมากกว่าสามีเครียดและสามีก็รักลูกชายคนนี้มากด้วย
สำหรับงานศพเนี่ยนะคะก็ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งกุ้มจังหวัดนครศรีธรรมราช
พระอภิษฐรรมศพคืนนี้คืนแรกชาปนกิจพรุ่งนี้เลยนะคะ
จากช่วงนี้โควิดสิบเก้าการประกอบพิธีก็จะค่อนข้างรวดเร็ว
ก็รับสารภาพว่าเป็นคนแทงลูกชายจนลูกชายตายจริงเพราะว่าลูกเนี่ยคลั่งป่วยทางจิต
ลูกพยายามจะทำร้ายภรรยาซึ่งก็คือแม่นี่แหละก็เลยปกป้องชีวิตของคนในครอบครัว
ก็เลยแทงลูกที่คลุมคลั่งอันนี้คือสิ่งที่พ่อให้การ
กับทางตำรวจนะคะสอบปากคำเสร็จเนี่ย
ก็กลับบ้านไปรอรับศพลูกชายประกอบพิธีทางศาสนาให้เสร็จก่อนครับ
แล้วเดี๋ยวต้องไปโรงพักต่อแล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อนะคะ
พ่อก็ต้องอ้างเรื่องของการป้องกันตัวหรืออะไรก็ว่าไป ครับ